เผื่อใครพบเห็นเพราะว่าตำรวจกำลังตามตัวอยู่
จี้ชิงเงินจากหญิงสาวที่เขาขายน้ำกระท่อมอยู่กลางดึกนะฮะ
ไปลวนลามไปอนาจารย์เขาด้วย

คือร้านตรงนี้เนี่ยอยู่ริมถนนนะครับหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยน้องเขาขายน้ำต้มใบกระท่อม
ริมถนนสายทุ่งสงกระปางที่ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาหมวกกันน็อกเต็มใบใส่มา
เอาปืนมานะฮะเอามาขู่เขาแล้วก็เอาเงินไป
ก็แน่นอนน้องเขาต้องยอมไปก่อนเพราะไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
แต่จังหวะตรงนี้นะฮะเนี่ยไปเอามือไปล้วงในเป้ากางเกงของน้องเขาอะ
จับภายนอกครั้งนึงแล้วก็ล้วงในเป้ากางเกงจากนั้นก็ มาเอาเงินในกระเป๋าเข้าไปอีก
อ่าเขามีกระเป๋าแขวนอยู่นี่มาเปิดกระเป๋าเขานะฮะ
พร้อมกับเอาปืนเนี่ยมาข่มขู่อยู่ตลอด
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแบบนี้มานะครับนี่
แต่ก่อนหน้านี้ได้เงินจากจากขันจากชามที่เขาใส่เงินเนี่ย
เอาไปแล้วแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่สี่มีนาคมนะครับ
นี่ฮะทางผู้เสียหายนอกจากไปแจ้งความแล้วก็
โพสต์คลิปไว้เพื่อเตือนภัยเรื่องของคนร้ายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มาคนเดียวนะฮะ น้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
วันนี้เราไปคุยด้วยนะครับชื่อน้องตานะฮะอายุสิบเก้าปี
น้องบอกว่าน้องกับแม่เนี่ยมาเช่าบ้านอยู่ แถวริมถนนแถวนี้นะครับ
แล้วก็มาเปิดร้านขายน้ำต้มใบกระท่อมก็ขายมาสี่ห้าเดือนแล้ว
ขายทั้งกลางวันกลางคืนนะกลางวันจะนั่งอยู่หน้าร้าน
กลางคืนเนี่ยจะติดเบอร์โทรเอาไว้ถ้ามีลูกค้าจะซื้อเนี่ย
เขาก็จะโทรศัพท์มาบอกนะฮะวันเกิดเหตุลูกค้าผู้ชายคนนี้
ตอนนั้นน้องเขาอยู่หน้าร้านพอดี ตามภาพเลยนะสามทุ่ม
ขี่จักรยานยนต์มาถึงก็จอดที่หน้าร้านลงมาถามว่าขายน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย
ขายขวดละเท่าไหร่ อ่าก็นึกว่าจะมาซื้อจริงๆ พอลงมาปุ๊บ
เอาปืนมาขู่บอกให้ส่งของมีค่ามาให้หมดนี่คือการปล้น
ทีแรกยังคิดว่าพูดเล่นหรือเปล่าแต่ดูท่าทางแล้วชักปืนออกมาอย่างนี้
ไม่พูดเล่นแล้วนะคนร้ายก็หยิบเงินไปอะไรไป
ค้นหาทรัพย์สินต่างนานาเธอก็กำลังช็อกตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกยืนนิ่งตัวแข็งอยู่ จากนั้นคนร้ายนะฮะ
นอกจากเอาเงินทอนในถ้วยไปแล้วเนี่ยนะ ก็ มาลวนลามเธอ
โดยการล้วงเข้ามาที่เป้ากางเกงแล้วก็ไปค้นในกระเป๋าที่แขวนอยู่อีก

ภูมิกับการสพกระปางนะครับเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะคนที่ก่อเหตุ แต่ก็มีตัวของบุคคลต้องสงสัยต่าง
เรียกมาสอบปากคำบ้างแล้ว